คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยเชื่อว่าหลายคนเห็นภาพนี้แล้วเป็นคุณยาย
ภาพคุณยายท่านหนึ่งตาเนี่ยปูดบวมแบบปูดออกมาเลยนี่นี่
ไม่ใช่แค่ปูดบวมธรรมดานะมันม่วงช้ำคือช้ำทั้งหน้าเลยค่ะ
หลายคนบอกคุณยายถูกหลานทำร้ายร่างกาย
เนี่ยไม่มีทางเลยที่มันจะเกิดขึ้นเองคุณยายถูกทำร้ายแน่
เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะคะเพราะว่าโอ้โหนี่ถ้ามีการทำร้ายคนแก่กันขนาดนี้เนี่ย
มันต้องเป็นเรื่องมันต้องถึงตำรวจวันนี้เราส่งทีมข่าวลงไปหาคุณยายท่านนี้เลยนะว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นได้คุยกับทั้งคุณยายทั้งกับลูกคุณยายหลานคุณยายที่บอกว่า
เป็นคนทำร้ายคุณยายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมาฟังความจริงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ข้อความบอกว่ายายถูกหลานชายทำร้ายที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
คนนี้คือคุณยายตุ๊คุณยายตุ๊อายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหาคุณยายที่บ้านเลย
สภาพเห็นไหมตาบวมแบบปิดสนิทค้างช้ำโหนกแก้มช้ำหน้าม่วงไปหมดเลย
เจอยายตู้ค่ะก็ถามจริงเขาบอกว่าวันวันที่ลงพื้นที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
คือตาเนี่ยบวมน้อยลงกว่าภาพที่เห็นตอนแรกแล้วแต่หน้าเห็นไหมคะว่ายังช้ำทั้งหน้าอยู่เลย
คือจากม่วงบวมเนี่ยอันนี้เริ่มเป็นสีดำคล้ำแล้ว
เป็นม่วงคล้ำม่วงเข้ม แต่ตาก็ตาบวมน้อยลงกว่าวันแรกอะค่ะ
ภาพซ้ายคือวันแรกภาพนี้คือที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปเจอ

ถามยายจริงๆว่ายายตู้ ยายไปโดนอะไรมา ฟังยายตอบนะคะ หมอให้ยามาใช่ไหม ยายยายไปถูกอะไรมา ยาอะไรมาอยู่ มันมืดเหมือนไฟดับนะครับมือมือไฟดับมันตกไอ้มันไหนมันมืดเพิ่นไปงม
ผมมาขึ้นเตียงปุ๊บก็เลยโลนตุบลงมาอีก ไปที่เดิมอีกนะ ตึ๊บอย่างนี้นะผมก็เลยเอากลับมาที่เตียง แกก็ลงมาอีกแกไม่อยู่เฉยแกชอบเดินนะครับ แกก็ชอบไปเข้าห้องน้ำมันเอาไปเข้าห้องน้ำ เออ แกแล้วแกไปซนบ่อยไหมล่ะ โดนรู้อยู่ครับโดน บ่อยอยู่ เออครับ เออ โดนโดนไปชนเดินส่วนนั่นส่วนนี้นะ โอ้ จะได้ยินว่าเสียงที่ตอบส่วนใหญ่เป็นเสียงผู้ชาย
นั่นเสียงลูกชายแกที่นั่งอยู่ใกล้อะค่ะคุณปรีชานะคะ
เราก็เลยถามว่าอ้าวพี่ตกลงยังไงตกลงแม่พี่ไปโดนอะไรมาทำ

คุณปรีชาบอกว่าอ๋อแม่ตกเตียงแล้วเดินชนผนังบ้าน
ตาก็เลยปูดบวมแบบนี้
ฝนตก อืมเพิ่นสิว่าเข้าห้องน้ำหรือเพิ่นสิเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าห้องน้ำแหละครับแต่ปกติก็เข้าห้องน้ำอยู่แล้วล่ะมันตื่นมามันจะมาเข้าห้องน้ำมันมืดนะไฟดับครับ ผมได้ยินเสียง ครับ ห้องน้ำในการล่างซื้อ
ลูกชายยืนยันว่าแม่ตกเตียงแล้วเดินชนผนัง
แต่เจ้าหน้าที่ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเขาบอกว่าเอ้า

แต่ยายก็ยืนยันว่ายายตกเตียง

ใช่ค่ะเราก็เลยลองไปคุยกับคุณสำอางอนุวงศ์
ผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสะแก้ว
คนที่ถ่ายภาพคุณยายตอนหน้าปูดภาพแรกเอาไว้นี่แหละ
ไหนลองฟังซิว่าเธอได้รับแจ้งเหตุว่ายังไง

คุณยายคุณยายก็เลยบอกว่าเออหลานตีอ้าว

ก็คือสอบถามเพื่อนรอบบ้านเพื่อนบ้าน
ก็แกก็โดนประจำแหละอะไรประมาณนี้

เหมือนยายโดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้
แต่ว่ายายเดี๋ยวตำรวจจะมาจับหลานยายอะไรประมาณนี้อ่า

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าหลานชายคุณยาย
ตอนแรกบอกว่าเป็นคนที่มาทำร้ายคุณยายเนี่ย
ก็เป็นคนไข้ของสถานพยาบาลด้วยนะ

คือหลานเนี่ยเป็นผู้ป่วยเหมือนกันนะคะ

แล้วมีการไปถามเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เพราะว่าฝ่ายลูกชายยืนยันเลยว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายแม่

บางทีก็ตกเตียงบ้างชนผนังบ้าง

อย่างผู้ใหญ่ว่านะก็คือเหมือนคุณยายแกหลงลืม
โทรไปยืนโทรไปถามทางครอบครัวแล้วครอบครัวก็ยืนยันว่า